เกาะเป็นเห็บเลยอาจจะงงไม่เป็นไร

นี่ไงที่เจ้าของคลิปบอกว่าเกาะเป็นเห็บเลย
ติกรรมของผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ

แม้ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายไปขวา
จะยังไงก็แล้วแต่รถมอเตอร์ไซคันนี้ก็จะไปด้วยทุกที่
นี่แหละค่ะที่มาคำว่าเกาะเป็นเห็บเลยเนี่ยเห็นไหม

แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งไปซ้ายไปซ้ายด้วยจ้ะนะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมทีนี้มันขับไปได้สักระยะหนึ่ง
เจ้าของคลิปก็ตั้งคำถามว่าไม่รู้ทำแบบนี้ต้องการอะไร
แต่ที่แน่คือมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไง
ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาตัดหน้ารถกระบะ

คุณคิดว่ามอเตอร์ไซค์จะจอดทันไหม ไม่ทัน หรอกค่ะนั่น น่ะสิ

เจ้าของคลิปบอกว่าถ้าโชคดีหน่อย

แล้วไปอยู่ใต้รถกระบะคันนั้นล่ะจะเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้บอกหรอกค่ะ

ท่านจะได้ดูไว้ว่าอย่าทำแบบนี้
และที่สำคัญพฤติกรรมแบบนี้ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูกฎหมายพรบจราจรทางบก

ราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุชัดเจนเลย
บอกว่าผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างคันหน้าพอสมควร
ในระยะที่หยุดรถได้อย่างปลอดภัย
นี่ขับห่างไหมไม่ห่างค่ะ
ถ้าคันหน้าเบรกแล้วคันหลังเบรกทันไหม

ที่สำคัญคุณผู้ชมจะขับขี่ปลอดภัย
ท่านต้องเว้นระยะนะขนาดเรารถใหญ่ยังต้องเว้นเลย